ห่มเหลืองแล้วนั่งกันอยู่บนสแตนอัธจันทร์นะครับ

โอ้โห มีเสียงคนแซวจากน่าจะเป็นจากบนเวทีนะฮะ ค่ะ

คือรวมตัวกันเพื่อมานั่งดูหมอลำบันเทิงศิลป์แบบนี้เหรอคะ?
คือแสงไฟแบบนี้จัดงานแบบนี้คนนั่งพื้นกันก็มี
เขามารอดูหมอลำในดวงใจครับวงประถมบันเทิงศิลป์ครับ
อยู่ที่ปรางกู่ศรีสะเกษครับแล้วก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้

แต่สีส้มๆตรงนั้นนั่นแหละที่มันเตะตาโดนใจมากครับ
โอ้โห แล้วมีการขึ้นข้อความนะ
พระสงฆ์มารวมตัวกันที่หน้าฮานหมอลำโดยมิได้นัดหมายครับ
คือปกติแล้วถ้าเห็นว่ารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ต้องเป็นวันมาคบูชาที่พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมารวมตัวกัน

แต่นี่คือท่านทำไมท่านไม่จำวัดล่ะครับเนี่ย
คือหมอลำขึ้นเนี่ยเขาน่าจะขึ้นแสดงดึกหน่อยเน
ปกติน่าจะจำวัดกันแล้วเพราะเดี๋ยวตอนเช้าก็ต้องออกบินใช่ไหมฮะ
บิณฑบาตต่างๆเนี่ยคนเห็นคลิปนี้วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะครับ
ก็บอกว่าใช่ไหมพระจริงหรือเปล่า
แต่เมื่อกี้เสียงคนออกไมค์เขาบอกเลยว่าพระท่านมาเอาบุญด้วยเนี่ย

เราก็เลยถามเรื่องนี้ไปยังเจ้าของคลิปเลยครับ
คุณพัสรินฮะบอกว่าวัดที่จุดที่จัดงานคือวัดปรางกู่
มีงานสมโพธิฉลองอุโบสถปิดทองฝังลูกนิมิตไง
คือหลังจากตรุษจีนเสร็จแล้วก็จะเป็นช่วงปิดทองทำบุญกันแล้ว

พระสงฆ์ท่านก็มานั่งดูส่วนตัวไม่ได้ตกใจนะ
ก็รู้สึกดีด้วยซ้ำส่วนใหญ่เวลามีงานแบบนี้
ก็เดี๋ยวจะมีตีกันใช่ไหมมีความวุ่นวาย

อาจจะด้วยเกรงใจผ้าเหลืองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ
ชาวบ้านก็มีความยำเกรงผ้าเหลืองของพระเนี่ยนะครับ
ส่วนคนที่มองไม่เหมาะสมอันนั้นก็เป็นเรื่องนานาจิตตัง
แต่ส่วนตัวและคนในพื้นที่เองเขาบอกว่า
มีพระมานั่งดูแบบนี้ไม่แปลกอะไรนะ
ความตั้งใจก็ต้องการจะถ่ายคลิปในมุมที่ออกมาแบบน่ารักนี่

แล้วก็บอกว่าพระเป็นศูนย์รวมจิตใจงานบุญงานอะไรต่างๆเนี่ยแหละก็เลยไม่อยากให้มีดราม่ากันนะครับ ท่านว่าแผ่บุญแผ่เมตตาให้เราจัดงานราบรื่นด้วยซ้ำแล้วก็ เราไม่ได้รู้สึกตกใจที่ท่านมาท่านไม่ได้ออก
ขตวัด เราซะอีกที่เราเข้าไปในเขตวัดของท่านไปรบกวนท่าน คือท่านมาดูก็ไม่ผิดแล้วท่านก็ไม่ได้นั่งอยู่นานด้วยท่านดูช่วงตลกแป๊บหนึ่งแล้วท่านก็กลับ
นี่แหละครับเจ้าของคลิปเขาเลยมองว่าคือท่านก็มานั่งดูอยู่แป๊บหนึ่ง
แล้วท่านก็กลับอะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองก็แล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าพระผู้ใหญ่เนี่ยจะมีคำแนะนำหรือว่าจะมีมุมมองอย่างไรเพิ่มเติมนะฮะ
ค่ะแต่ท่านเลือกที่ที่แบบโอ้โหมองเห็นเวทีได้ชัดมากนะบนสแตนสูงเลยนะคะ